โดยเฉพาะใครที่ชอบแบบซีฟู้ดนะ
พาไปร้านนี้เขาเรียกว่าเป็นร้านชื่อดัง
เป็นร้านตามสั่งธรรมดาอยู่ในตรอกนี่แหละ
แต่มันไม่ธรรมดาตรงที่เมนูคุณป้านี่เลิศทั้งนั้นเลย
นักชิมเนี่ยเขารู้จักกันดีว่าซีฟู้ดห้องแถว
พร้อมไปทานกันหรือยังไปกันเลยค่ะ
ถ้าพูดถึงแหล่งอาหารซีฟู้ดยอดนิยมแล้วก็
ชนบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดของบรรดาคนรักอาหารทะเลที่นิยมมากันนะคะ
วันนี้ตลอดกินจึงพามาบุกย่านเก่าแก่ย่านหนึ่ง

สาเหตุที่ต้องมาที่นี่เพราะเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
บอกต่อกันมาว่าย่านนี้มีร้านอาหารตามสั่ง

อยู่ในห้องแถวเก่าแก่กลางเมืองชนบุรี

ร้านอาหารตามสั่งที่มาแรงสุด
เรื่องเมนูซีฟู้ดต้องยกให้ป้าอ่อนคนนี้
เจ้าของร้านและแม่ครัวมือหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มผัดแกงทอด
ล้วนแล้วแต่ต้องผ่านฝีมือของป้าอ่อนทุกจาน

ส่วนมากใครจะมากินข้าวก็บอกว่ามากินข้าวร้านป้าอ่อน
ป้าอ่อนก็เลยว่าเออให้เขาทำโลโก้ขึ้นมาบอกว่าบ้านป้าอ่อนซอยกวน
กวนหมายคนจีนเขาบอกหมายถึงที่กว้าง

มันมีสามตรอกซอกซอย
ร้านป้าอ่อนเป็นจุดหมายของบรรดานนักชิม
ทั้งคนในพื้นที่และต่างจังหวัดนะคะ
เพราะว่าป้าอ่อนนั้นให้วัตถุดิบล้นจานทุกเมนู
และต้องใช้ของสดของดีเท่านั้น
อย่างนี้เลยกั้งทอดกระเทียม
ที่ให้เนื้อกั้งสดตัวโต
คลุกเคล้าให้เข้ากับพริกไทยและกระเทียม
ส่งกลิ่นหอมชวนหิวสุด
ต่อด้วยหอยเชลผัดชา
หอยเชลนั้นมาแบบจัดเต็ม
รสชาติถึงพริกถึงขิงจัดจ้านลงตัวเป็นที่สุด
มาถึงเมนูผัดผงกะหรี่ทะเลรวมราดข้าว

ราดมาบนข้าวสวยร้อนที่แทบจะมองไม่เห็นข้าวเลยล่ะค่ะ
และตบท้ายด้วยแกงป่าปลาเห็ดโคนที่ไม่ห่วงเนื้อปลา
รสชาติจัดจ้านสดตอนร้อนคล่องคอสุด
ก็เพื่อนที่ชนบุรีแนะนำมาว่าแบบร้านนี้อร่อย

รสชาติก็ใช้ได้นะคะเข้มข้นดี
ให้ปริมาณเยอะมากเลยก็คุ้มค่านะคะ
กินมาเป็นปีแล้วค่ะ คือปกติคือเคยไปกินอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะแบบมันเลี่ยนเป็นบางเจ้า
อันนี้ของป้าอ่อนเขาจะไม่เลี่ยนนะคะ
อร่อยค่ะแล้วก็ให้เยอะด้วย
รสชาติอร่อยมากแล้วป้าเป็นคนใจดี
พี่จะพาเพื่อนมาทานเพราะเพื่อนชอบทานของอ

คือบางครั้งเราต้องจำข้อมูลลูกค้ามันก็ดี
ไม่ใช่จำได้หมดทุกคนหรอกแต่พยายาม
พยายามเน้นหน่อยว่าเออคนนี้ไม่ชอบหวานนะ
ไม่ชอบมันนะไม่ชอบเผ็ดนะ
เขากินได้เราต้องทำให้ได้เราไม่เนี่ยที่ทำ

ถ้าเขามากินครั้งแรกแล้วก็ตามมาครั้งที่สอง
ติดเลยนะ แสดงว่าผ่าน ความพยายามในการจดจำรายละเอียดของลูกค้าแต่ละคน
เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ เพราะการทำให้ถูกใจลูกค้าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปสำหรับป้าออนค่ะ แม้จะเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้ เพราะเบื้องหลังรอยยิ้มและใบหน้าเปื้อนเหงื่อนั้น ยังมีอีกหนึ่งชีวิตที่รอความหวังจากป้าออน ลูกชายผู้เป็นเด็กพิเศษคนนี้ล่ะค่ะ
ที่เป็นพลังและกำลังใจสำคัญ
คอยผลักดันให้ป้าอ่อนสู้มาตลอด

ต่อสู้ทุกอย่างเพื่อตัวเองกับลูก

ถึงเขาจะเป็นเด็กพิเศษก็คือกำลังใจของของป้าอ่อน
ท้อท้อมากแต่ถอยไม่ได้
ถึงจะเหนื่อยแต่ป้าอ่อนก็สู้ไม่ถอยค่ะ

ก็คือการได้ทำอาหารอร่อยให้ลูกค้าได้ทาน
บางคนลงทุนเดินทางมาไกลจากต่างจังหวัด
เพื่อมาทานรสมือป้าอ่อนโดยเฉพาะเลยค่ะ

ถ้าลูกค้าอยากมาอุดหนุนร้านข้าวร้านป้าอ่อนนะคะ
ก็มาที่ในใจกลางตลาดชลบุรีนะคะ
ตรงศูนย์พระเครื่องวัดกำแพงค่ะ
ใครที่ชื่นชอบอาหารทะเลต้องไปลองทานสักครั้งนะคะ
รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
อยากกินอาหารทะเลสดใหม่มาร้านปอดนะคะ